มาดูกันดีกว่านะครับว่าคนไทยเนี่ยถ้าจะเล่นกีฬา
เอาที่เล่นกีฬาแล้วมีความเป็นไปได้นะที่สามารถมีรายได้ในตอนนี้
เราก็อิงจากผลงานของนักกีฬาที่กำลังสร้างชื่อเสียงในตอนนี้ดีกว่า
มาดูว่ากีฬาประเภทอะไรเขาทำเงินได้ขนาดไหน ครับ
มาเริ่มกันที่ชนิดแรกนะคะที่ทำเงินมากที่สุดในโลกนะตอนนี้เลย
เงินรางวัลนี่ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท
แต่ว่าก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจากปี สองพันสิบหก จนมาถึงปีนี้และปีหน้าปี สองพันสิบ
วงการอีสปอร์ตก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยค่ะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปจนถึง
ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเก้า หมื่นล้านบาทหูเยอะมาก
ก็เคยได้รองแชมป์ที่จีนเงินรางวัลสามล้านนะพี่นะ
ก็รับเงินรางวัลมาหนึ่งล้านบาท
ส่วนอันดับที่สองของกีฬาที่ทำเงินมากที่สุดนะคะ
ก็คุ้นหูกันดีเดี๋ยวตุลานี้ก็จะมาแข่งกันที่ไทยด้วยนะคะ
อันดับที่หนึ่งมีสองคนนะคะได้รับเงินเดือนเท่ากันก็คือยี่สิบแปด ล้านบาทต่อเดือนนะคะ

ยังไม่รวมค่าเซ็นสัญญาค่าโบนัสและค่าอื่นค่าสปอนเซอร์อะไรทั้งหลายแหละ

แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างจะห่างไกลแต่ตลาดบ้านเราเริ่มจะเปิดทางให้กับนักแข่งไทยแล้วนะครับ
ส่วนกอล์ฟนะครับก็ไปดูผลงานของนักกอล์ฟกันหน่อยดีกว่า
ก็กวาดรายได้ตลอดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ไม่นับเงินจากสปอนเซอร์พวกค่าสิทธิประโยชน์ต่าง
แล้วก็ในรอบปีที่ผ่านมาถ้านักกอล์ฟไทยนะครับ
เอริยาจุธานุการอดีตนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกชาวไทย

เป็นเงินไทยเนี่ย สี่สิบแปดจุดแปด ล้านบาท
เมื่อตอนปี สองพันสิบหก ไหมคือขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกนะ
ตอนนั้นก็กวาดเงินเป็นอันดับที่หนึ่งของนักกอล์ฟหญิงเลย
ครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการทำฟอร์มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มีโอกาสที่เธอจะทำรายได้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ
อีกหนึ่งชนิดกีฬาค่ะที่คนไทยก็มีโอกาสนะ
เพราะว่าก็ชื่นชอบกันอยู่แล้วก็มีนักกีฬาหลายคนนะคะนั่นก็คือมวยค่ะ
ซึ่งถ้าเอาง่ายแล้วกันคนไทยกำลังจะมีคิวที่จะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์วันอาทิตย์นี้นะคะ

ไฟล์ที่สองที่ป้องกันแชมป์เนี่ยอย่างที่พีชบอกคือห้าล้านหกแสนบาท อ่า ค่ะ
แล้วพอผ่านไฟล์นี้ไฟล์ต่อไปล่าสุดเนี่ยก็คือ
ล้านบางที่บางที่ก็บอก เก้าจุดเจ็ด ล้านก็ตีกลมๆคือ สิบ ล้านสำหรับไฟนี้

อันนี้ก็อยู่ที่การตกลงกันระหว่างโปรโมเตอร์กับตัวของศรีสะเกดเอง
ไฟล์แรกอีกนะได้สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ดังนั้นวันนี้ไฟล์วันอาทิตย์นี้จะทำเงินให้กับทั้งคู่แน่นอน
ค่ะส่วนอีกหนึ่งนักกีฬานะคะนั่นคือเทนนิสค่ะ

ตอนนี้คว้าเงินไปแล้วในปีนี้นะคะ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาทก็ยังมีโอกาสอีกเยอะอีกหลายเดือนสำหรับการเก็บ คะแนนเก็บเงินรางวัล

นักแบตที่กว่ารายได้สูงที่สุดนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาก็ได้ไป แปดล้านสองแสนบาท
น้องเมย์ได้ไป สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท

ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชาวต่างชาตินักกีฬาฟุตบอลระดับโลกได้รายได้กันเยอะ
แต่มาดูรายได้นักกีฬาฟุตบอลไทยกันบ้างดีกว่าก็เพิ่งจะได้รับการเปิดเผยตัวเลขกันออกมานะคะ
อย่างเจ้ามุยธุรสินแดงดานะคะตอนนี้เป็นนักเตะไทยที่มีรายได้มากที่สุดต่อปี

ต่อกันที่ชนะทิพย์สงกระสินนะคะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ล้านบาทต่อปี
แล้วก็เทียทรบุญมาทัน สี่จุดห้า ล้านบาทต่อปี
คราวนี้เราไปเทียบกันดีกว่านะครับนักกีฬาอาชีพของไทยนะครับต่อปีให้เห็นกันชัดนะครับ
คือวัดจากรายได้ที่รับตามที่เรามีข้อมูลบันทึกได้
จากปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ที่มีตัวเลขให้เห็นนะครับ
ก็จะเห็นว่าเอริยาจุธานุการนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยรายได้มากที่สุด
ก็จะเห็นความแตกต่างของชนิดกีฬาด้วยที่เราต้องแบ่ง

ศรีสะเกดต่อยปีหนึ่งเต็มที่ยังดีก็คือสามไฟล์
แต่อย่างโปรเมนี้ก็ลงแข่งขันเรื่อย

ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูในถ้านับกันก็ต้องนับเป็นเดือนดีกว่า

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬาที่มีลุ้นในพวกโอลิมปิกไปแล้ว
มวย กอล์ฟอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นกีฬาหลักแล้วก็เรื่องของวอเล็กบอล
ก็จริงก็ถือว่าไปเล่นต่างประเทศก็มีรายได้เยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันได้สำหรับเรื่องราวดีอย่างนี้ก็จะนำมาฝากกัน
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแรงบันดาลใจของน้องสำคัญที่สุดนะครับ